สวัสดีค่ะทักทายกันในวันสุขภาพจิตโลกนะคะจริงๆเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูแลได้
ง่ายๆเริ่มต้นของการตั้งสติทำสมาธิแบบนี้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเอาล่ะเมื่อตั้งสติได้แล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนอย่างที่คุณรสรินบอกเอาไว้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาวเอ๊ะจะยังไงนะคะเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีช่วงนี้ค่ะฝนจะเพิ่มมาก
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศนะคะขณะเดียวกันตั้งแต่วันที่สิบสามถึงสิบห้าตุลาคมที่จะถึงนี้อากาศก็จะเย็นลงด้วยเดี๋ยวตรวจสอบกันหน่อยจากโมเดลอากาศนะคะแล้วก็แผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาดูจากโมเดลนี้
เลยนะคะเรื่องของปัจจัยหลักๆก็ยังคงอยู่ที่พื้นที่บริเวณภาคใต้นะคะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอยู่แล้วก็ยังมีมวลอากาศเย็นจากจีนที่แผ่ลงมานะคะ
ก็จะทำให้บริเวณตอนกลางรวมไปถึงตอนบนของประเทศไล่ลงมา จนถึงภาคใต้เนี่ยมีฝนตกนะคะ
ถ้าคำนวณจากโมเดลอากาศของวินดี้นี่แล้วนะคะจะมีฝนตกลงมาตั้งแต่ประมาณช่วงของบ่ายสอง
ส่วนภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะภาคเหนือจะตกประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะตกกระจายกันไป
ส่วนใหญ่จะเป็นแถบด้านตะวันตกของประเทศภาคอีสานก็ไม่น้อยกันไปกว่ากันนะคะ
ประมาณร้อยละสามสิบภาคกลางร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนภาคตะวันออกค่ะก็มีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
กระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาครวมไปถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ช่วงนี้ฝนเยอะหน่อยร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะคลื่นสูงประมาณหนึ่ง
สองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสองเมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ส่วนพ่อแม่พี่น้องกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตกเยอะหน่อยร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
ก็เตือนกันเอาไว้เพราะว่าหลายคนก็คงจะใช้ช่วงเวลาวันหยุดยาวนี้
ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ
ก็อาจจะต้องคำนวณเรื่องของการเดินทางการเตรียมเสื้อผ้าอุปกรณ์กันฝนหรือกันหนาวกันเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นวันใหม่เริ่มต้นดี
ทำสมาธิจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
ดิฉันก็กำลังฝึกกับเพื่อนผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมด้วยกันเนี่ยนะคะ
เห็นว่าบางคนเนี่ยนะคะมีชาญวิเศษด้วย
ดิฉันลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะ

เขา นั่งนั่งยานสมาธิจนนู่นบินไปนู่นแล้ว